ก็คือความสามารถเฉพาะตัวของนักกีฬา

ถ้าใครดูถ่ายทอดสดเนี่ยก็คงจะอึ้งกับบางท่านะครับ
โอ้โหนี่คือนักเตะไทยนะครับ
ที่โชว์ท่าไม้ตายได้เหมือนกับพวกนักเตะต่างชาติ

บราซิลหรือว่าพวกสเปนพวกนี้นะครับ

แต่ว่าไม่มีเวทีในการโชว์แล้วก็ไม่มีพื้นที่ให้แฟนฟุตซอลได้เห็น
แต่ว่าวันนี้เนี่ยพอมีการถ่ายเท่าสดผมว่าภาพพวกนี้มันถูกปรากฏออกไปแล้วก็ถูกแชร์
มันทำให้บรรดานักเตะมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะครับที่จะสู้ต่อ
เพื่อฤดูการใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้น
แล้วก็เรื่องของเกมการเล่นที่ถือว่าเป็นเกมประทับใจนะ
เพราะว่าครึ่งแรกอีกอย่างหนึ่งครึ่งหลังกลับมาอีกอย่างหนึ่ง
อย่างอย่างบางเกมที่ผมจำได้เนี่ยเช่นเช่นเกมของสมุทรสาครซึ่งเขามีจุดเด่นอยู่แล้วนะครับ
ในการที่จะเสมอคู่แข่งหรือบางทีกลับมาชนะ
ซึ่งเป็นช่วงเล็กแรกซึ่งกรมทางหลวงอาจจะอยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ว่านำไปก่อนสี่ลูกถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ซึ่งมันเกิดขึ้นภายในเวลาไม่กี่นาทีด้วยซ้ำไป
นี่คือเสน่ห์ของกีฬาฟุตซอลซึ่งเวลาเหลือน้อยแค่ไหนก็ตาม
แต่ถ้าเกิดว่าเราประมาทเราอาจจะจบเกมด้วยการเป็นผู้แพ้ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ
นี่คือสิ่งที่เรารวบรวมมาตลอดทั้งฤดูการในช่วงสุดท้ายครับ
สุดยอดความมันอีกหนึ่งเกมของฤดูการนี้
เกิดขึ้นที่สนามเทศบาลตะบนปลายบางจังหวัดนนทบุรี
เกมระหว่างโต๊ะเล็กไฮเวย์กรมทางหลวง
เปิดบ้านพบกับมังกรเทพ บางกอกซิตี้
ครึ่งแรกเจ้าถิ่นมาด้วยฟอร์มสุดร้อนแรง
นำห่างถึง สี่ ประตูต่อศูนย์จากนาทีทุสิริ
เยตยศชะเล่มเขต
ถีราชศิษฐิสัตว์
และภาษากรสกลวาลี

จบเกมกรมทางหลวงแพ้ไปอย่างน่าเหลือเชื่อ
อย่างนี้เรียกว่าพลิกเกมจากหน้ามือเป็นหลังมือของจริง
สดาวยิงสโมสรบางกอกซิตี้
ที่ลงมาเป็นตัว power play ข้ามหลอกให้จักริดศรีนารา
ก่อนวิ่งไปที่จุดนัดพบและก็เป็นเจ้าตัวที่ปิดจ๊อปได้อย่างสวยงาม
จังหวะนี้แข้งตัวจี๊ดทีมเจ้าถิ่น นาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์โดนผู้เล่นทีมสมุทรสาครล้อมอยู่ สาม คน
ก่อนเจ้าตัวจะแตะบอลลอดขาผู้เล่นทีมเยือนและจ่ายบอลต่อให้สราวุธพลาพึกยิงเข้าไป
แถมปิดท้ายด้วยลีลาสเต็ปเต้นโชว์บ้านท้ายอันน่ารักของสารวุฒิ
เห็นแล้วก็อดอมยิ้มไม่ได้จริงครับ
เป็นจังหวะการแก้ไขเกมของนพวุฒิเชื้อสุวรรณ

ที่โดนกฤษดาวงแก้ว เข้ามาเพสก่อนแตะรอดขากัปตันช้างไปแบบหน้าตาเฉย
สเต็ปถัดมาเป็นการแข่งขันระหว่างทีมทหารน้ำสโมสร

จังหวะนี้ไรอันโกเมสส่งบอลต่อให้มากอส
สับไก่ยิงแต่ไปติดปียนัทนุษยา
บอลเด้งมาเข้าทางเจษฎาชูเดช
โชว์สเต็ปเหนือยกบอลก่อนดีดไขว้หลังเท้ากลับมาให้ปิยนัทนุษยา
แต่น่าเสียดายบอลฉลับออกข้างสนามไปซะก่อน
และสุดยอดสเต็ปโต๊ะเล็กกับการปิดเล็กอย่างเล้าใจ
กับสเต็ปอันเหลือร้ายของทีมแชมป์
เริ่มจากไรอันโกเมสไขว้บอลให้ชัยวัดจำกระจ่าง

เรียกเสียงเฮจากกองเชียร์ทั้งสนาม
ก่อนที่สโมสรการท่าเรือจะฉลองแชมป์ฟุตซอลไทยลีก

และเป็นแชมป์สมัยที่สองของสโมสรแบบยิ่งใหญ่

ยอดที่เรารวบรวมมาของวงการฟุตซอลโดยเฉพาะลีกสูงสุดที่เรารับผิดชอบในการถ่ายทอดมาตลอดทั้งฤดูกาลนะครับก็อยากให้แฟนๆได้ติดตามในฤดูกาลหน้า
ซึ่งเป็นฤดูการสำคัญซึ่งผมเชื่อว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งครั้งเหมือนกัน
กับการที่เราจะต้องดูว่าชนบุรีจะกลับมาทวงบรังแชมป์ยังไงการท่าเรือจะรักษาแชมป์ยังไง
แล้วก็ทีมที่สอดแทรกขึ้นมาพร้อมที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในวงการฟุตซอลเหมือนที่การท่าเรือทำได้หรือเปล่าอันนี้ก็น่าติดตามมากๆเลยนะครับในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาแข่งขันเปิดฉากกันแล้ว
ซึ่งในช่วงสุดท้ายครับเราลองปีทิ้งท้ายกันด้วยนะ
แล้วนอกจากเรื่องของ รายการที่เรารวบรวมมา

ซึ่งทีมงานเนี่ยสังเกตมาทั้งฤดูกาล
แล้วก็มองเห็นว่านักเตะพวกนี้มีจุดเด่น
ที่ทำให้เราจำได้เช่นท่าดีใจ
หรือว่าวิธีการเคลื่อนที่วิธีการเลี้ยงวิธีการยิง
ซึ่งมันไม่เหมือนใครเราทิ้งท้ายนะครับ
ที่ถือว่าทำให้เรานั้นจดจำนักเตะพวกนี้ได้
ส่วนช่วงนี้ครับสุดท้ายจริงเนี่ย
ผมลาไปในช่วงปีใหม่นะครับ

ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะหยุดกลับบ้านที่ต่างจังหวัดไปล่วงหน้าแล้ว
แต่ว่าบางคนอาจจะกำลังเดินทางในวันนี้

คนที่กำลังเดินทางก็ขอให้ประสบ
แต่ความปลอดภัยนะครับระหว่างการเดินทาง
แล้วก็คนที่เดินทางเที่ยวในบ้านอยู่ตอนนี้
ก็ขอให้พบกับความปลอดภัยนะครับ
อย่าเจอปฏิเหตุแล้วก็อย่าให้มีข่าวเศร้าทุกอย่าง
เรื่องของการดื่มแน่นอนทุกคนเตือนกันอยู่แล้ว
ผมเชื่อว่ามันต้องมีตามเทศกาล
แต่ว่าเอาให้พอเหมาะแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่มันถูกต้องนะครับ

เพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องไม่คาดคิดปุ๊บเนี่ย

คนที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ตามท้องถนนเนี่ย

ผมว่าเทศกาลแบบนี้มันมีโอกาสน้อยมาก

ญาติมิตรของเราแบบครบทุกคนนะครับ

สนุกกับการใช้ชีวิตในช่วงวันปีใหม่
แล้วก็เก็บพลังใจนะครับ

ในช่วงปีนี้หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่

ในปี สองพันสิบเก้า หรือว่าปี
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ

ในช่วงปีใหม่นะครับแล้วรายการของเราลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์โตเล็กเอ็กซ์ตร้าขอ
ประมวลภาพที่เด็ดท่าไม้ตายของนักเตะแข้งเทพในฤดูกาลนี้ที่เรา
คัดเน้นๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเต็มอิ่มกันอีกครั้ง

เริ่มกันด้วยพ่อมดแห่งวงการฟุตซอล

คลาสสิกเรื่อยไม่รีบ
เน้นเก๋าเกมแต่ทุกครั้งที่ลงสนาม

ก่อนที่เขาจะดูดบอลลงมาก่อนจะยิงทันที
หรือแม้กระทั่งบอลยังไม่ถึงพื้น
อาร์มก็พร้อมซัดบอลยิงได้ทุกเมื่อ

ต่อด้วยเจษดับ
กัปตันหน้าเป้ากำลังสำคัญของทีมทหารน้ำราชนาวี
ต่อด้วยเจษฎาชูเดช
กัปตันหน้าเป้ากำลังสำคัญของทีมทหารน้ำราชนาวี
ด้วยรูปร่างที่บึกบึนและแข็งแกร่ง

เราจึงเห็นหนุ่มคนนี้ใช้ตัวบังบอล

ซึ่งนี่ก็เป็นจุดเด่นที่ทำให้เขาทำแต้มให้กับทีม

กับการใช้ตัวบังบอลจากคู่ต่อสู้
แล้วพลิกยิงด้วยซ้ายอย่างเยือกเย็น
นอกจากนี้ก่อนจะทำประตู

ทั้งการกระชากบอลจากด้านข้าง

คนดูก็ลุ้นกับทีเด็ดท่าไม้ตาย
ของกัปตันคนนี้ได้ทุกแมตช์

นักเตะที่ครบเครื่องทั้งเกมรับ

จากประสบการณ์ที่สะสมมาตลอดสิบปี
และเซนต์บอลของหนุ่มคนนี้เข้าขั้น
ถึงขนาดทำให้มิกซ์โชว์ความสามารถ

สไตล์การเล่นที่หนักแน่น
เข้าหาและกดดันคู่ต่อสู้

ซึ่งถ้าพูดถึงลูกถนัดที่มิกจัดให้เห็น

คงหนีไม่พ้นลูกยิงฟรีคิก
ที่สร้างความหวัดเสียวให้กับผู้รักษาประตูอยู่เสมอ

ความคล่องตัวจึงมีสูง

ก็สร้างโอกาสในการยิงประตู

หาตัวจับยากจริงครับ
ดาวรุ่งพุ่งแรงในเวลานี้

แซงหน้ารุ่นพี่ไปได้แบบเกินตัว

เข้าต่อกรกับรุ่นพี่แบบไม่เกรงกลัว

ถ้าพูดถึงจุดเด่นที่ทำให้เด็กหนุ่มคนนี้
สามารถสร้างโอกาสทำประตูให้กับทีม

เบียดบังคู่ต่อสู้ให้เข้าใกล้ประตูมากที่สุด

คู่ต่อสู้ตั้งตัวไม่ทัน
เจ๋งจริงครับหนุ่มคนนี้
และลีลาเด็ดของนักเตะคนสุดท้าย

จากสุราธานีที่ฤดูการนี้
โชว์ฟอร์มการเซฟแบบสนามสะเทือน

ขึ้นมาจบอันดับที่สามได้ดีแบบเกินคาด

ไม่ว่าลูกจะมาในทิศทางใด

ด้วยปฏิกิริยาที่ไวต่อการป้องกัน

ใช้อวัยวะทุกส่วนในร่างกายเซฟลูกได้อย่างเหนือชั้น
กระโดดเซฟลูกในกลางอากาศได้อย่างดีเยี่ยม

จนทำให้คู่ต่อสู้ยากที่จะทะลวงตะข่ายของสุราธานี
แต่ด้วยความโดดเด่นของเขายังไม่หมดเพียงเท่านี้

หนุ่มคนนี้ก็จะสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ชมได้ทุกครั้ง
กับลีลาท่าเต้นพริ้วไหว
สร้างความน่ารักและความสุขให้กับแฟนกุ้งสายฟ้าได้ทุกนัดเลยล่ะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป